นี้เราเริ่มต้นกันด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ
เชื่อว่าท่านอยากรู้เรื่องความเคลื่อนไหวและความคืบหน้าต่างอย่างแน่นอน

ตัวเลขก็ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกวันนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยเฉพาะตอนนี้ข้อมูลข่าวสารในโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะ
ก็อยากจะให้คุณผู้ชมตรวจสอบผ่านทางไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยแหละค่ะ
เรื่องของกำแพงใช่ไหม
ทุบกำแพงหนีเนี่ยเราตรวจสอบความจริงให้แล้วนะครับ
ทางจังหวัดก็ไปตรวจสอบแล้วเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
ดูตัวเลขก่อนครับท่านผู้ชมครับวันนี้สบคแถลงนะครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ในไทยสำหรับการระบาดระลอกใหม่นะครับ
วันนี้มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด รายนะครับ แบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศ สิบหก รายนะฮะ
แล้วก็มีแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในไทยนะครับจากการคัดกรองเชิงรุกเนี่ย
พบติดเชื้อสามร้อยเก้าสิบเจ็ดราย ที่เหลืออีกสิบสี่รายเป็นผู้เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ
ซึ่งก็แน่นอนว่าเขาจะอยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐอยู่แล้ว
ผู้ป่วยสะสมของไทยทั้งหมดนะครับถ้านับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเลยนะฮะ
ช่วงที่มีการระบาดรอบแรกนะครับ ผู้ป่วยสะสมทั้งหมด ห้าพันเจ็ดร้อยสิบหก รายนะครับ
ส่วนตอนนี้นะฮะผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยก็คือตั้งแต่ตอนนู้น นะฮะก็คือหกสิบรายนะครับใช่ค่ะ
มีที่รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สี่พันเจ็ดสิบแปด นะครับกำลังรักษาตัวตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
ผู้ที่ติดเชื้อในประเทศในวันนี้นะครับ ถ้าจะดูจาก สิบหก รายเนี่ยนะฮะไม่นับแรงงานต่างด้าวนะครับ
ท่านผู้ชมครับถ้านับจากศูนย์กลางตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครไปเลย
ผู้ชมดูภาพที่หน้าจอนะครับ ก็จะมีผู้ที่เดินทางไปในหลายพื้นที่นะฮะ
ติดเชื้ออยู่นะครับที่เชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครนะฮะ
สระบุรีเนี่ยสามตอนนี้ที่พบแล้ว นะฉะเชิงเทราหนึ่งปทุมธานีสองเพชรบุรีหนึ่งสมุทรปราการสองอุตรดิตถ์หนึ่งกรุงเทพห้านครปฐมหนึ่ง ค่ะ
แรงงานต่างด้าวทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบเจ็ดรายนะครับตอนนี้นะฮะ ตรวจพบนะครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่สำคัญก็คือร้อยละเก้าสิบได้เนี่ยไม่มีการแสดงอาการ แต่ตรวจพบเชื้อนะครับ อืมใช่ค่ะ ค่ะ
นี่คือกรณีที่สบคแถลงอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าทางจังหวัดแถลงเพิ่มเติมในวันนี้ก็มีอีกเยอะนะฮะ
เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
ทำให้คณะทำงานสอบสวนโรคของสบค.
ต้องหันมาประเมินการกระจายตัวของผู้เกี่ยวข้องกับตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร
ว่าจะกระจายไปทั่วประเทศได้ไกลแค่ไหน
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าจะเอาเข้าจริงนะฮะ
เอาแบบที่พบเชื้อแล้วแล้วยังไม่พบเชื้อนะครับ
มีผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่างเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยก็แล้วแต่
มีความเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครตอนนี้ยี่สิบสองจังหวัด
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพแผนที่นี้ที่หน้าจอนะฮะ
จังหวัดเนี่ยเหนือสุดคือเชียงใหม่นะครับ
ใต้สุดคือสงขลานะฮะ
แล้วก็ มีการเปิดเผยเอาไว้เนี่ยนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับ
จังหวัดนะฮะที่มีการเชื่อมโยงกับผู้ที่เดินทางไปเดินทางมาที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร

จังหวัดสีแดงนี่คือพบผู้ที่ไปที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครแล้วพบผู้ติดเชื้อแล้ว

จังหวัดสีเขียวคือมีการตรวจหาเชื้อผลยังไม่ออกหรือตรวจแล้วไม่พบผู้ติดเชื้อตามภาพในหน้าจอเลยนะครับ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับขณะเดียวกันนะครับทางสบคเนี่ยบอกว่าที่เปิดเผยเนี่ยไม่ใช่ต้องการให้ตื่นตระหนก
แต่เพื่อเกิดความตื่นตัวจะได้เตรียมความพร้อมเผื่อท่านจะได้ไปตรวจเพิ่มเติมนะฮะ
ไม่ได้พูดให้ตกอกตกใจนะครับ พูดเพื่อให้ระบบของการ ป้องกันควบคุมโรคโดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
จะได้มีการเขาเรียกอะไร activate ระบบจะใช้ภาษาอะไร หมายถึงว่าต้องยกระดับของการค้นหาคนที่เข้ามาตรงนี้
ถ้าจะให้ง่ายไม่ต้องตื่นกันทั้งหมด ถ้าท่านมีเอ่อเรียกว่าอะไรมีมีความเข้าใจเรื่องนี้ และท่านเป็นคนที่เข้ามายังตลาดกลางกุ้งนี้
ท่านเข้าไปแสดงตัวโทรศัพท์เข้าไป หาเอาง่ายๆเลยนะครับก็คือทางด้านสาธารณสุขจังหวัดหรือโรงพยาบาลจังหวัดนั้นๆเลยก็ได้ครับ
แล้วก็บอกเลยนะครับว่า เกี่ยวโยงกันเคยไปซื้อเคยเข้าไปสัมผัสตรงนี้ แล้วก็อยากจะมาตรวจนะครับ ก็ได้ตรวจเลยครับ
แต่ต้องเอ่ยจังหวัดนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเพื่อจะได้มีการ คาดหวังได้ตรงกันนะครับว่าอ้าวเดี๋ยวเกิดขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวเกิดขึ้นอีกแล้ว ถ้าอยู่ในรายนามรายชื่อต่างๆเหล่านี้ท่านไปตรวจเลย

ด้วยความที่ว่าร้านเนี่ยไม่ได้อยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร
ไปขอตรวจโควิดสิบเก้ากลายเป็นว่าต้องเสียเงินเอง
เรื่องนี้ค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าไม่จริงนะคะ
คือตอนนี้ค่ะคนที่เดินทางผ่านจังหวัดสมุทรสาคร
หรืออยู่ในจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อหรือมีอาการเข้าข่ายเป็นโควิด สิบเก้า
สามารถเข้ารับการตรวจได้ทันทีนะคะเพราะว่าได้สั่งการให้โรงพยาบาล
และสถานพยาบาลต่างตรวจให้ตามสิทธิ์
และทางกระทรวงสาธารณสุขจะไปเบิกค่าตรวจจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเอง
ก็เลยขอย้ำแบบนี้ว่ากลุ่มเสี่ยงตรวจทันทีได้เลยนะคะ
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดนะคะจะได้ไม่เข้าใจผิดกันค่ะ
รับการตรวจ เชื้อเนี่ย โรงพยาบาลไม่ตรวจให้หรือว่าต้องเสียเงินเอง
อันนี้เป็นเป็นข่าวไม่จริงนะครับ ตอนนี้เนี่ย ถ้า คนที่ ผ่านไปสมุทรสาคร
หรือว่าอยู่ในจังหวัดที่มี
การพบผู้ติดเชื้อเนี่ย นะครับหรือมีมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีอาการ
เป็นไข้ที่เข้าข่าย ว่าเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ยไป
ไปรับการตรวจได้เลยครับนะครับผมสั่งการให้ ให้หน่วยบริการ
สถานพยาบาลโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยได้ ทำการตรวจให้นะครับตามสิทธิ์
เดี๋ยวเรื่องเงินค่าตรวจเดี๋ยวทางกระทรวงสาธารณสุขไปเบิก
สปสชเองนะครับไปรับการตรวจได้เลย
แต่ขอให้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ
เดี๋ยวจะมีการเข้าใจผิดกันเดินไปปุ๊บแล้วก็บอก
รู้สึกว่ามีการอาการไข้เจ็บคอ นะครับ
แล้วก็ บอกคุณหมอว่าเออผ่านไปหัวหินมาผ่านสมุทรสาครแวะทานข้าว
ก็บอกเขาอย่างนี้ก็อยู่ในอยู่ในกลุ่มอยู่แล้ว
ก็ใครผ่านไปผ่านมาคือ ตัวแพทย์เองเขาก็จะวินิจฉัย
แต่ว่าถ้าคนแบบปกติไม่มีอะไรเลยเขาต้องสัมภาษณ์ก่อนไง
เพราะว่านี้ใช้วิธี สวอปจมูกใช่ไหม

นะครับถ้าเข้าข่ายเข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงก็ ทาง กระทรวงสาธารณสุขจะดูแลให้
ในเรื่องของของของการ ตรวจเชื้อ
นี่ค่ะให้ข้อมูลชัดแบบนี้ค่ะข้อมูลจากทางโฆษกสบคนะคะ
มีหลักเกณฑ์อยู่สี่อย่างนะคะที่จะสามารถตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าได้ฟรี
ก็คือจะต้องมีประวัติเสี่ยงอย่างใดอย่างหนึ่งในช่วงสิบสี่วันก่อนมีอาการ ครับ
เดินทางมาจากเขตโรคติดเชื้อพื้นที่ที่มีการระบาดอันนี้คือหลักเกณฑ์ที่หนึ่ง
เกณฑ์ที่สองก็คือประกอบอาชีพใกล้ชิดกับผู้ที่เดินทางมาจากเขตที่มีโรคติดเชื้อ

หลักเกณฑ์ที่สามก็คือสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยและผู้ที่เข้าข่ายต้องสงสัย
เป็นบุคลากรทางการแพทย์อันนี้คือสี่เงื่อนไขหลักนะคะที่จะสามารถตรวจโควิด สิบเก้า ได้ฟรี
แต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของแพทย์ผู้ตรวจก็เหมือนกับการระบาดในรอบแรก
ถ้าหากว่าจะเข้าไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ก็จะต้องมีการตอบคำถามจากทางแพทย์และพยาบาลก่อน
ว่าคุณเสี่ยงเนี่ยคุณเสี่ยงในลักษณะไหนยังไงถ้าคุณเสี่ยงจริงเขาตรวจให้ฟรี
คือนอกจากเรื่องความเสี่ยงจากการใกล้ชิดแล้วก็ต้องดูอาการของตัวคุณด้วย
ท่านผู้ชมครับแม่ช่วงนี้เนี่ยติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆโดยเฉพาะข่าวสารที่ผ่านทางโลกออนไลน์

เครียดไหมค่ะอ่าท่านรู้สึกอย่างไรแลกเปลี่ยนกับเราได้นะฮะ
เพราะวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเครียดเครียดเพราะว่าเห็นการแชร์ภาพภาพนี้
ทะลุกำแพงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย อืม เพื่อจะหลบหนี อ่าคือแรงงานต่างด้าวบางคนก็เขาก็เอาภาพที่เขาโพสต์ เฟซบุ๊ก มาก่อนนะฮะที่เป็นคนที่โพสต์นะฮะ ที่เป็นภาพเพจของเขานี่นะฮะดูตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูภาพอื่นนะฮะคือคนที่โพสต์เนี่ย เขาพูดประมาณว่า ตอนเนี้ยพม่าในตลาดกุ้งเนี่ยพังกำแพง ด้านหลังนี้
จากที่กักกันเรียบร้อยแล้วประมาณอย่างนี้คนก็ตกใจ คนกังวลค่ะว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ย เพราะว่าแรงงานชาวเมียนมาที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นนะ ฮะบางคนก็ เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายบางคนก็ไม่ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมฮะต่อให้ถูกต้องตามกฎหมายบางทีเขาก็ไม่อยากถูกกักตัวอยู่ในนี้เพราะตอนนี้ปิดพื้นที่หมดเลยล็อกดาวน์นะฮะสมุทรสาครโดยเฉพาะพื้นที่ตลาดกลางกุ้งค่ะ ค่ะ
ผู้ชมครับ หลังจากที่มีการโพสต์นี้ออกไปนะครับก็มีความเดือดร้อนเกิดขึ้นมากมายนะฮะสำหรับคนที่รู้สึกกังวลใจนะครับว่าโอ้โหนี่มันจริงหรือเปล่านะจริงหรือไม่จริงเนี่ยก็อยากรู้ความจริงนะครับ
แต่มีคนนึงนะครับแสดงความเห็นในคอมเมนต์นะครับ
บอกว่าผมจะคอยเช็คข่าวนะว่าจริงหรือเปล่า
ถ้าจริงก็ขอบคุณที่ช่วยแจ้งข่าวสำหรับคนโพสต์นะ

แต่ถ้าไม่จริงผมจะแจ้งความคุณ
ข้อหานำเข้าข้อความอันเป็นเท็จ
ผมได้แคปหน้าจอไว้หมดแล้ว
ตอนนี้คนแชร์ไปห้าพันกว่าครั้งแล้ว
อย่าอ้างว่าเฟสส่วนตัวในเมื่อเปิดสาธารณะ
ประเภทสร้างความวุ่นวายเลิกซะนะ

แต่คนก็อยากรู้อยู่ดีว่าตกลงแล้วจริงหรือไม่จริง
เราก็เลยให้ทีมข่าวของเราตรวจสอบให้นะคะ

เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้ามันจริงก็เป็นเรื่องใหญ่

ถ้าไม่จริงคนโพสต์คนแชร์ก็จะถือว่ามีความผิด
แพร่ข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จนะคะ
วันนี้ค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะครับ
ด้านหลังตลาดกลางกุ้งตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ด้านหลังเป็นกำแพงมีรอยโหวแบบนี้จริง
กำแพงมีรอยโหวตจริงนะคะ
มีรั้วลวดหนามปิดทางเข้าออกเอาไว้ที่บริเวณกำแพงด้วยค่ะ

แต่กำแพงที่เป็นรูเนี่ยมันมีอยู่หลายจุด
ทีมข่าวของเราก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มว่าทำไมมันถึงกำแพงเป็นรูโหวแบบนี้ เออ
แล้วชาวเมียนมาลักลอบหนีออกไปจากที่กักกันจริงหรือเปล่า
ทีมข่าวได้ไปคุยกับในวนเทพสมุทรอายุห้าสิบ
เป็นประธานชุมชนค่ายลูกเสือ
ในวนบอกว่ากำแพงด้านหลังแบบนี้ค่ะ
ที่มันเป็นรูเป็นช่องโหวแบบนี้มันมีมาตั้งนานแล้ว
ครับ คือก่อนที่จะมีเรื่องการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ก็มีชาวเมียนมาเข้าออกผ่านกำแพงตรงนี้ค่ะ
ซื้อของกันเป็นประจำอยู่แล้ว
คือบางทีไม่อยากออกข้างหน้าก็ทะลุข้าง

ใช่ก็ไปซื้อของในตลาดก็เดินทะลุกำแพงตรงนี้ไปเลย ครับ
แต่พอเกิดเรื่องการระบาดของโควิดสิบเก้า
ทหารก็นำรั้วลวดหนามไปปิดกั้นเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง
ถามว่ามีชาวเมียนมาลักลอบออกไปไหม

ในวนบอกว่ากลางคืนก็มีออกไปบ้างก็เดินออกไป

คือที่ทหารเอารั้วรวดหนามากั้นแล้วก็ยังมีอย่างนี้หรอ?
เราก็สงสัยเหมือนคุณภาคภูมิแหละว่าอ้าวมีรั้วรวดหนาม
แล้วหนีออกไปแอบออกไปไปได้ยังไง

ในวนบอกว่าก็คือมีคนเขาใช้เอาเหล็กอะค่ะวางพาดเอาไว้
เอาอิดบล็อกไปวางเอาไว้แล้วเดินข้ามไปเลย
เหมือนทำบันไดปีนกำแพงข้ามอย่างนี้หรอ

วนก็เลยบอกว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่มาดูแลหน่อยโดยเฉพาะตอนกลางคืนนะ
กลางวันไม่มีคนลักลอบออกไปหรอกแต่ตอนกลางคืนมีจริง
แล้วก็อยากจะให้เสริมรั้วรวดหนามอีกหน่อยได้ไหม
ที่มันมีอยู่ตอนนี้เขาเอาโอ้โหเอาเหล็กมาพาดเอาอิดบล็อกมาวางเนี่ยเขาข้ามกันไปได้
สำหรับจุดที่ชาวเมียนมาหนีออกไปเป็นจุดที่กำแพงยังสร้างไม่เสร็จ
แล้วก็มีอีกจุดที่บริเวณป่านะคะ
ออกไปได้แล้วก็ไปได้หลายทาง ตอนนี้ชาวบ้านเขาก็กลัวอ่า
กลัวคือไม่กล้าออกจากบ้านคนที่บ้านอยู่แถวนั้นนะคะ ครับ
ก็อยู่แต่ในบ้านไม่มีใครกล้าออกไปไหนเลย
ทางตรงนี้ครับ ใช่ค่ะ ก่อนที่ยังไม่เกิดเรื่องนี่เขาก็เหมือนกับมีพม่าเขาต้องเดินไปซื้อของในตลาดเนี้ย พอเกิดเรื่องแล้วก็ปิดนี่ เขาเขาปิดยังไงอะคะพี่ ก็เนี่ยก็ปิดอย่างที่เห็นนี่แหละ
รถหนามอะไรต่ออะไรเนี่ย แล้วยังมีแรงงานลักลอบเข้าออกอีกไหม
แต่ตอนคืนลักลอบออก เยอะพอสมควร อืมเยอะไหม อืมเดินเท้าไปหรือมีรถมารับ แต่ที่เห็นนะเขาเดินออกไป อ๋อเดินออกไป ตอนนี้ก็ยังมีใช่ไหมพี่

เอาเหล็กเอาอิดบล็อกวางไว้

ตรงนี้พี่คิดว่าจะต้องเข้ามาควบคุมกันยังไงบ้างดูแลเพิ่มเติมไง ต้องหา
ต้องหาพวกเจ้าหน้าที่มาดูแลเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ย อืม

แสดงต้องเสริมรวดหนามอีกไหมพี่

เพราะดูแล้วเส้นเดียวมันเอาไม่อยู่นะ เอาหินครับ
แล้วปกติมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจตามบ้างไหมคะ
มีนะเมื่อวานผมก็ยังเห็นรถทหารเขาก็มี
รถตำรวจเขาก็มีเข้าออก ตรงนี้ชาวบ้านใน
นี่นะคะคือข้อมูลจากในวนซึ่งเขาเป็นคนในพื้นที่เขาบอกว่าก็มี ลักลอบออกไปจริงได้เอ้ย
แต่จะลักลอบออกไปช่วงเวลากลางคืนเท่านั้น
นี่ท่านผู้ชมก็ส่งข้อมูลมาเยอะแยะไปหมดเลย

ไล่อ่านกันดูก็แล้วกันฮะ เดี๋ยวเราให้ดูแผนที่หน่อยคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ

นที่สำหรับความเป็นอยู่เนี่ยค่ะนี่นะคะ
ชาวเมียนมาเขาก็อยู่ด้านหลังตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครด้านหลังจะมีหอพัก

จากข้อมูลของเราเนี่ยค่ะจะมีชาวเมียนมาอยู่เป็นพัน
บางทีอาจจะแตะหลักหมื่นด้วยซ้ำนะคะ

ก็กินอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่ส่วนกำแพงที่ทะลุออกมาค่ะ
ก็คืออยู่ที่บริเวณจุดด้านข้างตามที่เราทำแผนที่ให้ดูนะคะ
ก็จะกำแพงจะมีรูมีช่องคือด้วยความที่มันมีช่องอยู่แล้วแต่ดั้งแต่เดิม
เขาก็เข้าออกกันอยู่เป็นประจำเป็นปีอยู่แล้ว
พอมีโควิดสิบเก้าเจ้าหน้าที่เอารั้วลวดหนามไปวางอีกชั้นหนึ่งแต่ก็ยังเข้าออกได้อยู่
ใช่ค่ะคือกำแพงที่อยู่ข้างเนี่ยค่ะมันก็มีหลายจุดนะคะ
แล้วก็ขนาดใหญ่ขนาดเล็กแตกต่างกันไปสูงสักประมาณสองเมตรได้ เนี่ยค่ะ
ก็จะมีช่องลักษณะแบบนี้ช่องก็กว้างแหละ
ชาวบ้านและคนแถวนั้นเขาก็ยืนยันนะคะว่าช่องลักษณะแบบนี้มีมานานแล้ว
แล้วก็เข้าออกกันเป็นประจำด้วยความเคยชิน
นี่ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกกับเราเป็นข้อมูลหลายท่านเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ฟังทางจังหวัดหน่อยกันแล้วกันนะครับ
วันนี้ครับทางจังหวัดต้องออกมาแถลงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่าสร้างความวิตกกังวลให้กับคนเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
ผู้ราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสีนะครับ
แถลงข่าวเรื่องนี้นะเรื่องที่มีแรงงานต่างด้าว
มีคนที่แชร์นะครับแล้วก็บอกว่าลักลอบทุบกำแพงหลังพื้นที่กักกันตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครแล้วก็หลบหนีไป
ผู้ว่าสมุทรสาครบอกว่าตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ ค่ะ
คือเดิมเนี่ยจุดนี้เนี่ยเป็นช่องกำแพงที่ชาวบ้านใช้สัญจรไปมาซึ่งใช้มาประมาณหนึ่งปีแล้ว
แล้วเจ้าหน้าที่ได้เอารั้วลวดหนามไปลงเอาไว้แล้วนะพอเป็นข่าวขึ้นมาก็ได้ไปเสริมรั้วให้มั่นคงยิ่งขึ้นอีกแล้วนะครับ
แล้วก็จัดเวรยามประจำจุดมีการติดตั้งไฟส่องสว่างไว้ด้วย จากการตรวจสอบไม่พบว่ามีแรงงานต่างด้าวลักลอบเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ควบคุมในช่องทางนี้แต่อย่างใด
บอกว่าก็อาจจะมีคนออกไปบ้างอย่างเช่นออกไปซื้อของโดยใช้ช่องทางนี้เพราะปกติเขาก็ออกอยู่แล้ว นะฮะในการไปซื้อของนะครับเพราะฉะนั้น ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครบอกว่าอยากฝากทุกคนนะฮะโดยเฉพาะคนไทยให้ช่วยกันหน่อยนะฮะ
เพราะว่าชาวเมียนมาที่อยู่ในพื้นที่ด้านในที่เขาต้องถูกกักอยู่ตอนนี้ สิบสี่วันห้ามเข้าห้ามออก
เขาไม่ใช่นักโทษ เขาไม่ใช่ผู้ต้องหาเขาไม่ใช่คนทำความผิดนะครับ
เพียงแต่ว่าตอนนี้เราต้องช่วยกันดูแลเขาให้อยู่เป็นกลุ่มเป็นที่เดียวกันไม่ให้กระจายออกไปไหนเพื่อการตรวจโรคโควิด สิบเก้า
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนทั้งคนสมุทรสาครแล้วก็คนไทยทั้งประเทศ
เพราะฉะนั้นอย่าเอาความรู้สึก อย่างเช่นเห็นเขาเดินออกไปซื้อของ ก็ไปตีความหมายว่าเขาหลบหนี ค่ะ
พอไปสื่อความหมายแบบไม่ถูกต้องแบบนี้เนี่ยผู้ราชการจังหวัดสมุทรสาครบอกว่าอันนี้น่าเป็นห่วงนะ
ถ้าเกิดเขารู้สึกกดดันอันนี้เป็นภาพเมื่อวานนะฮะที่พื้นที่เขาจะเขาจะปิดพื้นที่หมดแล้วนะ
ผู้ราชการจังหวัดสมุทรสาครบอกว่า ถ้าเกิดว่ามันเกิดความกดดันเกิดขึ้นเนี่ยนะ
อย่างเช่น สามสี่พันคนหรือเป็นหมื่นคนที่อยู่ด้านในเขาบอกเอาไม่อยู่แล้ว
ใช้สัญจรออกมาประมาณหนึ่งปีแล้วนะพูดง่ายๆเป็นเป็นจุด เก่า ต้อง ปีเศษที่ผ่านมา
แต่ว่าในก่อนที่จะถึงวันที่ ดำเนินการประกาศเป็นเขตควบคุมเนี่ย
ก็อาจจะมีการออกไปซื้อข้าวซื้อของโดยใช้ช่องทางดังกล่าวเนี่ยมีอยู่
แล้วหลังสุดเนี่ยท่านรองผู้การตำรวจภาคเจ็ดเนี่ย
ก็ได้เดินทางไปในจุดดังกล่าว
ได้ตรวจสอบดูอย่างละเอียดเลย
แล้วก็ได้สอบถามจากทั้งคนภายนอกภายในเนี่ยนะฮะ
ว่าช่องทางดังกล่าวเนี่ยไม่พบว่ามีการ
หลบหนีของแรงงานต่างด้าว
ต้องช่วยกันว่าชาวเมียนมาที่อยู่ในส่วนนั้นเนี่ย

ไม่ได้มีชาวเมียนมาไปทุบกำแพง

ช่องโหวหรือว่ารูที่กำแพงมันมีอยู่แล้วมีมาเป็นปีแล้ว
แล้วเขาก็เดินเข้าเดินออกกันเป็นประจำ
แต่ข้อมูลของชาวบ้านบอกว่าตอนกลางคืนนะเวลานี้
ก็ยังมีชาวเมียนมาบางส่วนหนีออกไป

ถึงขั้นเอาเหล็กพาดเอาอิดวางแล้วก็เดินออกไปเลยอย่างนี้
ท่านผู้ว่าบอกว่าไม่มีหนีออกไป
ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องฝากท่านผู้ว่าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลองดูให้หน่อยโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนเหมือนที่ชาวบ้านบอกนะ
จะได้สบายใจ ว่ามีแอบออกไปไหมนะคะ
ทีนี้ค่ะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด๑๙

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้เปิดเผยข้อมูลล่าสุดของวันนี้ก็คือ
มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีกสองร้อยสี่สิบสองราย
จากเดิมเมื่อวานมีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบเอ็ด ราย
ทำให้ตอนนี้นะคะผู้ป่วยสะสมที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครทั้งสิ้นรวมแล้ว หนึ่งพันหกสิบสาม รายนะคะ
คิดเป็นยอดผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น
การตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในกลุ่มเสี่ยง
โดยรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย
ดำเนินการไปแล้ว หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ราย
รู้ผลแล้ว สามพันแปดร้อยแปด ราย
ส่วนใหญ่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นแรงงานข้ามชาตินะคะ
แต่จากจำนวนผู้ติดเชื้อที่ตรวจพบในขณะนี้ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้น
เนื่องจากว่าแต่เดิมเนี่ยค่ะเคยตรวจพบเชื้อมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ปัจจุบันตรวจพบเชื้อประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ครับ
ช่วงเก้าโมงเช้าของวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ของกรมควบคุมโรค
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลบ้านโป่ง เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลโพธาราม และเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ก็ได้นำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานสามคัน
ไปตั้งจุดให้บริการที่เคหะบ้านเอื้อ
ทรท่าจีนหมู่เจ็ดตำบลท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะก็ไปตรวจหาเชื้อในกลุ่มผู้ใช้แรงงาน
ท่าจีน เป้าหมายในการตรวจก็คือ สองพันห้าร้อย คนนะคะ
บรรยากาศการตรวจนะคะก็มีแรงงานข้ามชาติจำนวนมากเลยค่ะ
ก็มาเข้าแถวรอตรวจนะคะเข้าแถวกันเป็นกิโลนะคะ
เพราะว่าบ้านเอื้ออาทรท่าจีนตรงนี้ค่ะมีแรงงานต่างด้าว
พักอาศัยอยู่เยอะนี่ค่ะ นี่คือ ภาพการเข้าแถว โอ้โ ห
รอคิวตรวจโควิดสิบเก้า ก็เนี่ยเป็นกิโล โอ้โห อ่า
แต่ทุกคนก็สวมใส่หน้ากากอนามัยนะ แต่มันก็เยอะอะ
แล้วก็อาจจะไม่ได้ห่างอะไรกันมากเท่าไหร่ ไม่รู้จะมีที่ตรงไหนเว้นนะฮะ
เนี่ยก็เว้นได้ประมาณเท่านี้ครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายดูแลบ้านเอื้ออาทรค่ะ
นายโตมาวัฒนสุระอายุ สี่สิบแปด ปี บอกว่าการเคหะตรงนี้มีการแบ่งโซนชัดนะ
ครับ ว่าเป็นพื้นที่พักของคนไทย ยี่สิบเจ็ด อาคาร
เป็นที่พักของแรงงานต่างด้าว ยี่สิบเก้า อาคาร ซึ่งแรงงานต่างด้าวก็จะรวมตัวกันในโซนที่เขาจัดเอาไว้ให้อะค่ะ
ก็เป็นแรงงานที่ทำงานอยู่ในสถานประกอบการมีนายจ้างหรือเจ้าของสถานประกอบการเป็นผู้เช่าให้พักอาศัยมีการจัดรถรับส่งให้ด้วยนะคะ
ครับ คุณผู้ชมคะมาต่อเนื่องกันที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า สำหรับการระบาดใหม่ในรอบนี้กันหน่อยนะคะ
มาดูผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ จากการแถลงโดยโฆษกกทมร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองนะคะ
ที่บอกว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพเพิ่มอีกสองราย รวมแล้วในพื้นที่กรุงเทพตอนนี้สี่รายนะคะ
ทั้งหมดมีความเกี่ยวข้องกับตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครค่ะที่พบอะค่ะเป็นผู้ชายอายุสี่สิบสามปี
เป็นลูกจ้างทำงานที่แพ้กุ้งจังหวัดสมุทรสาครพักอาศัยอยู่ในเขตบางขุนเทียนนะคะ
อีกรายเป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ อาชีพค้าขายเพิ่งได้รับผลยืนยันรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลในพื้นที่กรุงเทพนะคะ
ส่วนไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายที่สามเป็นผู้ชายอายุสี่สิบสามปีเนี่ยค่ะเป็นลูกจ้างขายอาหารทะเลที่แพ้กุ้ง
ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครไปขายอาหารทุกวันตั้งแต่ตีสี่ถึงเก้าโมงเช้า
วันที่ห้าถึงสิบเอ็ดธันวาคมเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวจากบ้าน
ไปทำงานที่แพ้กุ้งตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครตั้งแต่ตีสี่ถึงเก้าโมงเช้า
ใส่หน้ากากอนามัยตลอดนะคะแล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เป็นประจำ
ทำงานเสร็จกลับบ้านบ้านก็อยู่ในชุมชนเขตบางขุนเทียนนะคะ
ภรรยาเป็นคนทำอาหารให้กินสิบสองธันวาคมรู้ข่าวว่ามีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครก็เลยแยกตัวออกไปพักที่บ้านเช่าอีกแห่งหนึ่ง
เขตบางขุนเทียนอยู่คนเดียวค่ะไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดกับใคร
ซื้ออาหารเข้ามากินในที่พักนะคะสิบสามถึงสิบเจ็ดธันวาคม
เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวไปทำงานค้าขายที่แพรกุ้งตลาดกลางกุ้ง
จังหวัดสมุทรสาครทำงานทุกวันเลยค่ะตีสี่ถึงเก้าโมงเช้า
เขายืนยันว่าเขาใส่หน้ากากอนามัยตลอดนะคะแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอลตลอด
ทำงานเสร็จก็ขับรถเป็นรถยนต์ส่วนตัวกลับไปที่ห้องเช่า
ซื้ออาหารกลับไปกินคนเดียวที่ห้องเช่านะคะ
ธันวาคมค่ะก็เดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ผู้ป่วยก็ขับรถกลับไปที่ห้องพักไม่ได้ออกไปไหนเลย
ธันวาคมผู้ป่วยเองได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลเอกชนที่ไปตรวจนะคะ
ว่าติดโควิดสิบเก้านะคะขอให้ผู้ป่วยไปโรงพยาบาลรามาธิบดี
เพื่อขอตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ่งผู้ป่วยนั่งแท็กซี่ไป
ผู้ป่วยและคนขับรถแท็กซี่ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
เพื่อรอผลผู้ป่วยไม่มีอาการค่ะ
ธันวาคมผลการตรวจออกมาปรากฏว่าติดโควิด สิบ
อันนี้คือการยืนยันเป็นครั้งที่สองจากโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
ดังนั้นค่ะกรทมกับกรมควบคุมโรค
ได้มีการสอบสวนผู้สัมผัสเสี่ยงสูงสี่รายนะคะ
ก็เป็นคนในครอบครัวของผู้ติดเชื้อค่ะ
อยู่ระหว่างติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำหนึ่งราย
ก็คือคนขับรถแท็กซี่ที่พาไปโรงพยาบาลรามาธิบดี
ในวันที่สิบเก้าธันวาคมแล้วก็มีการทำความสะอาด
ที่พักของผู้ป่วยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนผู้ป่วยรายที่สี่เป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสองปี
มีอาชีพค้าขายเพิ่งได้รับผลยืนยันว่าติดโควิดสิบเก้าค่ะ
ก็อยู่ระหว่างสอบสวนโรคนะคะ
ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบต่อไป
ไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายที่สี่คนนี้นะคะ
สำหรับผู้ป่วยรายแรกที่ย่านประชาชื่นเขตบางซื่อค่ะ
มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ห้าสิบเอ็ด รายนะคะ

จากรายแรกเนี่ยสัมผัสเสี่ยงสูงอีกห้าสิบเอ็ดราย
แต่เบื้องต้นตรวจแล้วไม่พบเชื้อ
แต่ก็ต้องกักตัวดูอาการสิบสี่วันนะคะ
ส่วนผู้ป่วยรายที่สองมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงสี่ราย
รายนี้ยังอยู่ระหว่างการรอผลตรวจอยู่ค่ะ
เนี่ย ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเข้ารับการตรวจเมื่อยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมา ค่ะ
แต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับก็ได้เปิดให้บริการอยู่นะครับ
จนถึงยี่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับ
ก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยต้องเสี่ยงต่อการต้องรับเชื้อไปด้วยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ก็โพสต์ขอโทษลูกค้านะเพราะว่าตรวจในวันที่ยี่สิบนะครับ
แล้วก็ผลออกมานะฮะยี่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับ
ทางร้านตอนนี้ได้ปิดการให้บริการ สิบสี่ วันแล้วนะครับ
แล้วทางร้านก็จะกักตัวนะครับ
ส่วนทางคุณรัฐนะฮะที่เป็นคุณแม่ของเจ้าของร้านเนี่ย
ตอนนี้ก็เข้าสู่การรักษาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพราะว่าไปแพร่กุ้งนะฮะตลาดยายพ่วงมหาชัยนะครับ
ไปซื้ออาหารทะเลที่นั่นเพื่อเอามาขายที่ร้านนะครับ
ไทม์ไลน์ต่างเดี๋ยวไล่เรียงดูไปเลยนะครับ

ตั้งแต่แปดธันวาคมถึงสิบห้าธันวาคมไปแพร่กุ้งตลาดยายพ่วงมหาชัย
ธันวาคมไปสยามสแควร์วันนะฮะแล้วก็ไปร้านดอกไม้นะครับ
ไปร้านต่างด้วยนะฮะไปรถส่วนตัวนะครับ
ถึงยี่สิบธันวาคมเนี่ยยกเว้นวันจันทร์มาทำงานที่ร้านทุกวัน
จนกระทั่งมีผลว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับ
ก็เลยประกาศนะฮะเพื่อให้ลูกค้าทราบด้วยนะครับแล้วก็ขอโทษลูกค้าด้วย
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ไปที่ร้านสมศักดิ์ปูอบนะครับ
ได้คุยกับพนักงานร้านคนหนึ่งบอกว่าเธอตอนนี้เองก็เจอปัญหาเหมือนกันนะฮะ
คือนอกจากร้านปิดนะครับตอนนี้เองเธอก็ต้องถูกสั่งให้กักตัวสิบสี่วันด้วยนะครับ
เดี๋ยววันนี้เข้ากักตัวแล้วนะฮะจนถึงสามมกราคมนะครับ
แต่เพื่อนที่อยู่อพาร์ทเมนต์ข้างห้องด้วยกันเนี่ยพอรู้ข่าวเนี่ยเขาก็กังวลนะ
ไม่อยากให้เธอเนี่ยกักตัวอยู่ด้วยอยู่ใกล้ในอพาร์ทเมนต์เดียวกัน

เมื่อคืนนอนไปก็หลับแต่ดีนี้ดีขึ้นอะไรจะเกิดมันก็เกิดลูกป้าก็ไม่ได้ตั้งใจ
เขาก็ไม่ได้ตั้งใจ ใครใครอยากจะเป็นละลูกต้องล้าง เราต้องล้างเราต้องทำความสะอาด ใส่ถุงมือทุกครั้งล้างซาว เพื่อที่จะไปสัม
เราต้องสัมผัสสิลูกเพราะเราขายของพวกนี้ เป็น
ไปไม่ได้ที่จะไม่สัมผัสอะ ส่วนตรงนี้มันก็เลยทำให้เราไม่สบายใจใช่ไหม ถูกลูกอย่าว่าแต่ลูกค้าเลยป้าก็เครียดเหมือนกัน
ป้าเป็นคนล้างเป็นคนทำว่าล้างด้วยน้ำล้างด้วยน้ำเองค่ะ
ต้มล้างทุกอย่าง ล้างหม้อล้างถ้วยล้างจานเข้าไปอบจานในเครื่องอะไรเนี่ยก็ พวกป้าเป็นคนทำอะ
ป้าก็ตกใจทั้งหอพักเขาก็จะไม่ให้ป้าอยู่เพราะเขาก็กลัวกัน
ส่วนมากลูกค้าเขาก็จะถามเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของม้าคือก็คือเจ้าของร้านนะคะ
แล้วก็จะมีทักมาแบบให้กำลังใจแล้วก็ ขอให้หายไวๆอะไรประมาณนี้ค่ะสัดส่วนมากค่ะ
แต่ว่าในส่วนที่จะเป็นเกี่ยวกับการต่อว่าอะไรอย่างนี้ค่ะจะไม่มีตอนนี้ยังไม่เห็นค่ะ
ส่วนมากที่ทักมาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไทม์ไลน์ล้วนๆเลยค่ะพี่แล้วก็จะมีเกี่ยวกับแบบขอให้คุณแม่หายไวๆประมาณเนี้ยทั้งหมดเลย
ส่วนใหญ่เขาเข้ามาถอบสอบถามว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับไทม์ไลน์ ก็
จะถามประมาณว่าเหมือนม้าไปที่นี่เวลาไหนไปตรวจที่โรงพยาบาลเวลาไหนชั้นไหนเดินทางยังไงบ้างใช้รถโดยสารหรือว่าใช้รถส่วนตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ
ตอนนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนพอเขาเครียดมากเขาก็รู้สึกผิด
ไม่รู้จะต้องยังไงต่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ประมาณนี้เท่าที่หนูทราบมาเท่าที่หนูคุยกันมานะคะ
ก็มีประวัติไปซื้ออาหารทะเลที่มหาชัยสมุทรสาครนะฮะ
ทุกผู้ชมครับวันนี้สำนักงานเขตคลองศาลนะฮะ
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นะฮะร้านนี้ตั้งอยู่ในเขตคลองศาลเนี่ย
วันนี้ก็ได้เรียกทางผู้ที่อยู่ที่ร้านทั้งพนักงานทั้งพ่อค้าแม่ค้าต่างนะครับ
วันนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่กักตัวนะฮะแต่ว่าทางสำนักงานเขตเนี่ยเรียกมาซักประวัตินะครับ
แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องการกักตัว สิบสี่ วันเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ
รอผลตรวจสอบที่ชัดเจนว่าคุณไม่ได้รับเชื้อต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็มีการบิ๊กคลินนิ่งทำความสะอาดพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สำนักงานเขตก็ยังไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านกับประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอ่านี่ฮะก็จะได้สบายใจกันว่าร้านนี้เขาก็เข้าสู่การกักตัวแล้วก็ปิดร้านก่อนสิบสี่วัน
ใช่ค่ะทีนี้มาดูผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีความเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
มาดูที่จังหวัดนนทบุรีค่ะมีผู้ป่วยเป็นผู้ชายหนึ่งรายนะคะอายุหกสิบสามปี
เป็นอดีตผู้ช่วยผอบตรแต่ภรรยาที่อยู่บ้านเดียวกันไม่ติดเชื้อนะคะ
ไลน์คร่าวของผู้ป่วยรายนี้นะคะก็คือสัมผัสกับชาวเมียนมาก็เลยมีอาการ
เพราะว่าชาวเมียนมาก็มีอาการไอเหมือนกันใส่หน้ากากอนามัยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใส่แบบตลอดเวลา
คือมีการมาต่อเติมบ้านที่ตำบลท่าทรายวันที่สามถึงสิบเอ็ดธันวาคม
แล้วก็ไปงานเลี้ยงวันเกิดเจ้าของโรงปุ๋ยศักดิ์สยามอำเภอไซน้อย สิบสอง ธันวาคมไปประชุมที่บริษัทย่านรังสิต
ไปร้านอาหารร้านตือหวนเมืองทองธานีเริ่มมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายและถ่ายเหลว
ธันวาคมตอนเช้าไปบ้านลูกชายที่ตำบลบางศรีเมืองก็มีอาการปวดเมื่อยลูกชายพาไปนวดนะคะ
ที่ร้านนวดแผนโบราณใกล้บ้านตอนเย็นไปงานเลี้ยงที่โรงแรมอโนมาในพื้นที่กรุงเทพ
เข้าไปช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็นั่งวิวแชร์ขึ้นลิฟต์ไปชั้นสามเพราะว่าเริ่มมีอาการอ่อนเพลีย
ธันวาคมขับรถไปส่งภรรยาเลือกนายกอบจที่โรงเรียนทานสำริด
โมงไปกินเลือดหมูที่ร้านอ้าแล้วก็ไปเลือกตั้งนายกอบจในตำบลบ้านใหม่และกลับบ้าน
พบเชื้อโควิดสิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมต้องบอกไทม์ไลน์แบบนี้เพราะว่าไทม์ไลน์สำคัญ
เขาไปไหนยังไงบ้างเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนไปในพื้นที่เดียวกันช่วงเวลาเดียวกัน
ได้ระวังตัวไปตรวจแล้วก็ไม่ต้องเดินทางไปหลายพื้นที่เพิ่มเติมนะคะ
ส่วนสองสามีภรรยาที่อายุสามสิบเก้ากับสามสิบเจ็ดปีที่มีอาชีพขายของรถเร่ค่ะ
ที่เราเรียกกันว่ารถพุ่มพวงอะค่ะ ติดเชื้อแต่ไม่ได้นับรวมเป็นผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ถูกตรวจว่าติดโควิดสิบเก้าหลังจากไปซื้ออาหารทะเลจากตลาดกลางกุ้ง
เขาไปทุกวันเก้าโมงเช้า ไปซื้อมาขายอะค่ะไปทุกวันเว้นวันจันทร์ โอ้โห ครับ
แล้วเวลาไปขายรถพุ่มพวงคุณภาคภูมิไปหลายที่มาก
อ๋อเขามาถึงนนทบุรีด้วย ใช่ค่ะไปหลายที่ก็เป็นรถทะเบียนแปดหกแปดหนึ่งสมุทรปราการนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าประจำนะคะดังนั้นใครที่เป็นลูกค้าก็กักตัวแล้วก็ไปตรวจโรคนะคะ
วันอังคารเนี่ยไปวัดรวกบางกรวยไปวัดโชติการามวัดเขียนวัดตึก
วันพุธอยู่ในซอยแผ่นดินทองหลังเซ็นทรัลรัตนาธิเบศแล้วก็วัดนครอินทร์นะคะ
วันอาทิตย์เนี่ยอยู่ในพื้นที่เสรีไทยซอยห้าสิบนะคะแถวแถวคูบอนนะคะ
เลขคันนี้ไม่ได้ผ่านไปในพื้นที่ของเทศบาลบางกรวย
ผ่านไปในพื้นที่ที่ติดต่อกับทางเทศบาล
แต่เพื่อความไม่ประมาททางนายกเทศบาลเมืองบางกรวยก็เลยออกคำสั่ง
ยกเลิกการจัดงานแสดงสินค้าและจัดจำหน่ายสินค้าเทศบาลเมืองบางกรวย

เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองบางกรวย
ก็ลงพื้นที่ไปนะคะไปสอบสวนโรคไปเก็บข้อมูลนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันจะมีในพื้นที่หมู่บ้านสมชายตลาดศรีบางกรวยตลาดหมู่บ้านสมชาย
ยังไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะหลายพื้นที่เขากังวล
ตรงไหนมีตรงไหนเขาผ่านไปเราเล่าให้ฟังตรงไหนไม่มีก็ยืนยันว่าไม่มีแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะนนทบุรีมีอีกรายนึงค่ะ
ทางศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า จังหวัดนนทบุรีบอกว่าเป็นผู้ชายไทยอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะคะ
เริ่มป่วยตั้งแต่สิบเอ็ดธันวาคมคือเขาเดินทางจากสถานีรถไฟ
อำเภอกันธรารมจังหวัดศรีสเกตขึ้นรถไฟไปจุดหมายคือสถานีบางซื่อ
นั่งรถไฟฟ้านะคะ เอ็ม อาร์ ที ไปลงสถานีตลาดบางใหญ่
เรียกแท็กซี่ให้ไปส่งที่บ้าน ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดแสงจันทร์ตอนเย็น
แต่เขายืนยันว่าเขาใส่หน้ากากอนามัยตลอดสิบสามธันวาคมนั่งคุยงานกับลูกค้านะคะ
แถวแถวรังสิตนะคะคุยกับทีมงานก่อสร้างแล้วก็แวะห้างสรรพสินค้าด้วยนะคะ
สาขานวรรณครตอนเย็นออกไปเดินตลาดพระปิ่นสามกินชาบูในตลาดโต้รุ่ง
ครับ สิบสี่ก็อยู่บ้านสิบห้าธันวาคม
เดินห้างนะคะไปศูนย์อาหารของห้างด้วยนะคะไปมาบุญครองค่ะ
แถวเทเวศนะคะครับตอนกลางคืนเนี่ยไปสถานบันเทิงอีสานกรองแก้ว
กลับบ้านตีสี่นั่งรถแท็กซี่นะคะสิบหกธันวาคมไปเทเวศนั่งแกรปคาร์นะคะ
ไปร้านแซ่บอีสานคาราโอเกะ ต่อที่ร้านอีสานลำเพลิน
แล้วก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที เข้าบ้าน วันถัดมาไปกินชาบูร้านเดิม
ที่ตลาดพระปิ่นถัดมาอยู่บ้านไปสองวันยี่สิบ ไปหน่วยเลือกตั้งหน้าหมู่บ้าน
ไปซื้อต้นไม้ตลาดกาเด้นตรงข้ามซอยแก้วอินแล้วคนขายเป็นแรงงานเมียนมา
ยี่สิบเอ็ดธันวาคมเริ่มรู้สึกไม่สบายนั่งแกรป
ไปตรวจที่โรงพยาบาลเกษมราชอินเตอร์รัตนาธิเบศ แล้วก็ไปกินข้าวต่อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวในตลาดบางใหญ่
ยี่สิบสองธันวาคมโรงพยาบาลแจ้งว่าป่วยโควิดสิบเก้าค่ะ
ก็ไปหลายที่พอสมควร สุพรรณบุรีนี่ก็มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางสมุทรสาคร นะฮะสุพรรณบุรีเนี่ยเดิมวันนี้มีผู้ติดเชื้อสองรายนะครับ ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดนะครับทางจังหวัดแถลงว่าผลการตรวจออกมาพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกห้า
นะฮะตอนนี้เป็นเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับเอาสองรายแรกก่อนนะครับ
เป็นหญิงไทยอายุสามสิบห้าปีคนหนึ่งนะครับ คนนี้เนี่ยนะฮะเป็นชาวตำบลบางตะเถน
อำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรีนะครับไทม์ไลน์คือไปรับซื้อกุ้งที่บ่อกุ้งตะบนบางตะเคียน
อำเภอบางตาเถนแล้วเอาไปขายที่แพร่สมบัติตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครนะครับ
แล้วมีประวัติในการเดินทางต่างอย่างต่อเนื่องไปที่นั่นนะฮะแล้วป่วยเมื่อสิบเจ็ดธันวาคม
เริ่มเข้ารับการรักษานะครับเมื่อสิบเก้าธันวาคมนะครับแล้วก็พบว่ามีผลติดเชื้อโควิดสิบเก้าออกมา
ตามภาพในหน้าจอเลยนะฮะคนที่สองเป็นผู้ชายอายุยี่สิบเก้านะครับ
ไปค้าขายกุ้งที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครเช่นกันนะครับแล้วก็ พบว่าเริ่มป่วยแล้วตรวจพบเชื้อยี่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับ
ล่าสุดทางสมุทรทางสุพรรณบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ ผู้ราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคของจังหวัดแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยตรวจบุคคลไปสองร้อยเก้าสิบเอ็ดรายผลออกมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสองรายพบผู้ติดเชื้อจากเดิมสองตอนนี้เพิ่มอีกห้าตอนนี้เป็นเจ็ดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันเมื่อคืนนี้หลังพบผู้ป่วยในพื้นที่สุพรรณบุรีนะครับทางจังหวัดก็มีการออกรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยสวมหน้ากากอนามัยนะครับออกสำรวจตลาดโต้รุ่งในเขตเมืองสุพรรณบุรีพูดคุยให้ความรู้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในการระมัดระวังตัวนะฮะแล้วก็ช่วยกันป้องกันในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมคะไปดูที่เพชรบูรณ์ค่ะมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สองรายนะคะนี่ค่ะก็เป็นผลมา

สมุทรสาครแล้วก็นำไปตระเวนขายนะคะทั้งคู่ไปตลาดทะเลไทยสิบหกกลับวันที่สิบเจ็ดแวะพักที่ปั๊มน้ำมันแวะซื้อของในร้านสะดวกซื้อแล้วก็ไปส่งอาหารทะเลที่ค่ายอดีศรจังหวัดสระบุรีนะคะแวะส่งอาหารทะเลไปเรื่อยตามทางอะค่ะแล้วก็ไปลงคะแนนเลือกตั้งอบจช่วงเช้า๒๐ธันวาคมไทม์ไลน์อยู่ที่หน้าจอ

บิ๊กซีและโลตัสมหาชัยหนึ่งรายไปเซ็นทรัลมหาชัยหนึ่งรายค่ะ นี่ใกล้สมุทรสาครนะฮะสมุทรสงครามนะครับ